สัปดาห์ที่แล้ว ราชาพริกเผ็ด สตาร์เชฟทั้งเก้าเผชิญกับวันที่เผ็ดร้อน ปกติผมไม่กินเผ็ดครับ เผชิญการแข่งขันรูปแบบต่าง ฉันเกลียดเครื่องในอะ เผ็ดเกินไป ๆพวกเขา

ที่สุดผมก็มีวันนี้ เจ๊หวังหลิน คุณจุดประกายวันนี้ สุดท้ายหวังหลินชนะไป เย้ สตาร์เชฟทั้งเก้าต้องเผชิญกับวันที่แสนลำบาก
มีสองท่านต้องบอกลาครัวสตาร์เชฟ

พวกเขาทำให้เด็กนักเรียนพอใจได้หรือไม่

เทพีหอมหวนชงใต้หลิน

เจ้าชายเกาหลีจองอิลวู
แม่บ้านแสนอ่อนหวานหลิวหยุน
สดใสซาบซ่าเชิญเจียวา

รสชาติต้นตำรับเฮ่อจินเสียง
พ่อบ้านตัวอย่างซินไปชิง
ความฝันของตลกไปไข่หนาน

ใครจะยืนหยัดอยู่ในสนาม

รายการ สตาร์เชฟเริ่ม

บุคคลนะครับ และหัวข้อที่คุณต้องเจอก็คือ

เค้กข้าวนั่นเอง
ผมไม่ค่อยชอบทานเค้กข้าว อาหารทางเหนือก็มีไม่มาก
ดังนั้นทางตอนใต้อย่างเช่น เจ้อเจียงก็จะมีอาหารเยอะกว่า
วันนี้ทุกคนต้องใช้เค้กข้าวเป็นวัตถุดิบหลักในการทำอาหาร
เราใช้เค้กข้าวทำอาหารที่แตกต่างกัน สาม ชนิดด้วยกัน แบ่งออกเป็น

สตาร์เชฟทั้งเก้าต้องแบ่งกลุ่มกลุ่มละสามคน
วิธีการเลือกให้เลือกได้เองไม่จำกัด
คนที่ทำได้ดีที่สุดในกลุ่มจะเข้ารอบโดยอัตโนมัติ

คุณเป็นผู้ชนะในครั้งที่แล้ว
คุณจะได้ประโยชน์ที่ใหญ่ที่สุด

ที่ของคุณได้เลย เชิญครับไม่ ต้องพูดมาก ทำไมล่ะเพราะคุณบอกว่าฉันมีสิทธิพิเศษ

สิทธิพิเศษแต่การแข่งขันถูกกำหนดโดยเรา ชนะแน่ สิทธิของคุณก็คือแบ่งกลุ่มสามกลุ่มให้กับเพื่อนทั้งเก้าคนได้
ตอนนี้ผมขอถามคุณคุณอยากอยู่กลุ่มไหนบอก มาเลย ฉันผัด ฉันผัด
แต่ผมขอบอกคุณว่าอีกสองคนในกลุ่มคุณนั้นคือคู่แข่งของคุณ
คุณอยากเลือกสองคนไหนล่ะครับ เฮ้ย ต้องเป็นฉันแน่เลย เพราะฉันเป็นคนที่อ่อนที่สุดในกลุ่มนะคะ
หลิวหยุนไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วหลิวหยุนมานี่มา
คนที่สอง ฉันอยากให้เฮ่อจุนเสียงเข้ากลุ่มเราค่ะ
ผมไม่อยากอยู่กับหลิวหยุนน่ะรู้สึกเหมือนว่า เราอยู่คนละระดับ ฮะ
นะ นี่คิดว่าคุณไม่ได้ระดับเดียวกับฉันเหรอ คิดว่าตัวเองระดับ จางเลี่ยงอย่างนั้นเหรอ ดู โหเยอะ
กลุ่มเค้กข้าวผัดเรียบร้อยแล้วต่อไปคือกลุ่มซุปเค้กข้าว
ซุปเค้กข้าวคนแรกเชิญจูตันค่ะ
เพราะว่าฉันทานซุปเค้กข้าวตลอดเลย ฉันรู้ว่าแบบไหน
เรียกว่าอร่อย ก่อนที่เจ๊หวังหลินจะเลือกคู่ต่อสู้คนต่อไป คู่แข่งที่อยากเจอที่สุดคือใครเหรอครับ
คนที่อยากเจอเหรอคะ หรือคนที่ไม่อยากเจอ
ไม่อยากเจอจองอิลวูอะ ทำไมไม่อยากเจอจองอิลวู
การทำเค้กข้าวสำหรับคนเกาหลีแล้วฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เขาชำนาญ นะคะ เออ นั่นนั่นสิครับ
เรามาดูกันเจ๊หวังหลินเลือก
จองอิลวู

อย่าพูดความจริงเด็ดขาด ฉันคิดว่าตัวเองซื่อเกินไปแล้ว
ชงใต้หลินคุณยินดีเข้าร่วมกลุ่มจูตันและจองอีวูไหม

ทำไมอะ เธอมาทำไมเธอเป็นม้ามืดอะ ยินดี ฉันอยากอยู่กลุ่มเดียวกับจูตันน่ะ
ส่วนจางเลี่ยงอะโอกาสที่ฉันจะชนะคงไม่มีหรอกค่ะ
ในเมื่อใต้หลินชอบกลุ่มนี้ใต้หลินก็เข้ากลุ่มนี้เลยนะ

ครั้งเลย แม่ทำไมคุณตื่นเต้นขนาดนั้นล่ะ
ผมเหลือเป็นคนสุดท้ายตลอด
หรือไม่ก็เป็นคนที่ต้องไปยืนอยู่รอบคัดคนออก

แต่กลับให้ผมอยู่กลุ่มเค้กข้าวซะงั้นน่ะ

เธอทำร้ายจิตใจผมมากเลยล่ะครับ

สตาร์เชฟทั้ง เก้า ตอนนี้แบ่งกลุ่มเสร็จแล้ว

จองอีวูจูตันฉงใต้หลิน

สุดท้ายซินไปชิงจางเลี่ยงไปไข่หนานพวกคุณคือ
คนที่ทำได้ดีที่สุดในกลุ่มจะเข้ารอบอัตโนมัติ

ผู้ที่ทำได้ดีที่สุดในกลุ่มจะเข้ารอบต่อไป
สตาร์เชฟอีกหกท่านจะเข้าสู่รอบคัดคนออก
อาหารที่ฉันทำวันนี้มันเป็นอาหารเซี่ยงไฮ้ค่ะ
ฉันชอบสั่งเมนูนี้เวลาอยู่ร้านอาหารค่ะ

ขั้นตอนแรกต้องเอ่อเคี่ยวซี่โครงก่อน
ผมคิดว่ามันจะง่ายขึ้นนิดนึงนะครับ
เค้กข้าวเมืองหนิงโปต้องผัดเนื้อซะก่อน

ได้ไม่ได้ก็จะทำ ลองดูสักตั้งหนึ่ง
เจ๊หวังหลินเลือกคนที่อ่อนหัดจริงๆเลย
รู้สึกว่าหลิวหยุนพูดว่าทำไม่ได้ทุกครั้งเลย
แต่เหมือนว่าเธอเป็นคนโกหกนะ

เป็นใช่ไหมล่ะ ผมไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ
ผมทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆครับ

เราก็ต้องมาดูกันว่าวัตถุดิบที่ทั้งสามคนใช้
แล้วก็เลือกมาทำน้ำซุปนั้นเป็นยังไง

ซุปเค้กข้าวเป็นสิ่งที่ค่อนข้างง่ายอย่างหนึ่ง

เค้กข้าวทอดที่จริงเป็นเรื่องที่สร้างสรรค์มากๆนะครับ

ดังนั้นไม่ว่าคุณจะใส่ไส้อะไรเข้าไป

ถึงจะทอดได้ แล้วก็จะเคลือบเครื่องปรุงทั้งหมดเอาไว้ได้นะครับ อ่าถูกละ อ๋
รสชาติจึงจะคงอยู่ ครับ

ความจริงก็เหมือนกับลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นปลาหมึกนี่แหละ
คิดว่าห่อเค้กข้าวและทอดด้วยไฟเบาๆ

ผมคิดว่าจะน่าทานมากเลยล่ะครับ
เฮ้ย ใครควบม้ามาเนี่ย
ไอ้หนุ่มจางเสียเหลียงขี่ม้ามาถึงครัวสตาร์เชฟเลยนะเนี่ย

ต้องใส่น้ำมันที่รักษาเครื่องปรุงเค้กข้าวไว้ได้นะ
ตอนนี้นะพอลองดูปริมาณน้ำมันน้อยไปหน่อย
ต้องสังเกตดีๆนะอย่าใช้น้ำมันน้อย

ผมจะทำเมนูเทมปุระกุ้งชุบเค้กข้าวทอด
ผมอยากทำสิ่งใหม่ๆ ถ้าเป็นเค้กข้าวทอด
และต้องทอดแบบธรรมดาทั่วไป
มันจะไม่มีทางเอาชนะได้อย่างแน่นอนเลยนะครับ

เข้ากับเค้กข้าวของจีนได้เป็นอย่างดี
ผมคิดว่าอาจมีสิทธิ์ชนะด้วยนะ

โปรดติดตามตอนต่อไป